ยังอยู่ที่เรื่องของรถแต่ว่าเป็นรถบรรทุก
ต้องบอกว่าการออกมาแฉของสสเก้าไกลคือคุณวิโรธ
ที่บอกว่ามันมีสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกนี่สะเทือนหลายวงการ
วงการรถบรรทุกแล้วก็วงการของเจ้าหน้าที่
ว่าถ้าเกิดเป็นความจริงแล้วเงินเหล่านี้มันไปอยู่ที่ใคร
สติ๊กเกอร์ของเก่าเป็นสีฟ้าของใหม่เป็นสีส้ม
ล่าสุดเหมือนจะมีการแห่แกะออกจากรถกันบ้างแล้ว

ก็ระบุว่ากระต่ายน้อยเริ่มถูกปล่อยคืนสู่ป่าแล้วครับ
ในคลิปก็จะเห็นคลิปว่ามีคนแกะสติ๊กเกอร์กระต่ายออกจากรถ
แล้วก็ไปแปะตามต้นมงต้นไม้อะไรต่างนะครับ
แกะสติ๊กเกอร์พร้อมแจ้งว่าคลองขลุงนะครับ
แล้วก็มีคลองขลุงขานุบรรพฤษหนองสังเมืองกรกพระอุทัยมโนรม
คือเป็นท้องที่ในแต่ละจังหวัดนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งก็เป็นชื่อของอำเภอเขา
สติ๊กเกอร์อาทิตย์ยิ้มแฉ่งเดือนห้าหรือเวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ ยังอยู่
นี่ยังกล้าอัปเดตเป็นเดือนหกด้วยนะหรือว่าเวอร์ชันหกจุดศูนย์ด้วย

ส่วนตัวไม่เชื่อว่ามีผู้ปล่อยให้มาติดบนรถเพื่อเป็นการเย้ยกฎหมายนะครับ
จนมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊นี่มันมันโยงประเด็นเรื่องของสวยแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณวิโรธบอกกับทีมข่าวของเราวันนี้ทีมข่าวเราก็ไปสัมภาษณ์
ก็บอกว่าสวยสติ๊กเกอร์มันมีอยู่ทั่วประเทศ
รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละพื้นที่
ซึ่งก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐย้ำว่าบางนายเท่านั้น
ไม่ได้ว่าจะเจาะจงหน่วยไหนนะฮะเข้าไปเกี่ยวข้อง

อันนี้คุณวิโรธบอกไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้
สำหรับมูลค่าของสติ๊กเกอร์เอาเท่าไหร่ล่ะ
คุณวิโรธก็บอกว่ามันเริ่มต้นนี่ สามพันถึงห้าพัน บาทต่อเดือน
ส่วนใหญ่จ่ายเป็นมันจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ระยะทางด้วย
จำนวนด่านด้วยอาจจะมี หมื่นสองถึงหมื่นห้าพัน
หรือว่าสองหมื่นขึ้นไปอาจจะเทียบกับรถบรรทุกต่าง
ที่แบบขนาดยงขนาดใหญ่ก็ว่ากันไป
นั้นแล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันแบบนี้นะฮะนี่ตามข้อมูลที่เราเอามาให้บนหน้าจอ

ตำรวจทุกนายถูกไหมแต่เรายืนยันว่ามันมีปัญหานี้จริง ๆ แต่ถ้าเกิดท่านออกมาปฏิเสธเนี่ยแสดงว่าอะไรอะ หนึ่ง ประชาชนก็หัวเราะแล้ว ตกลงแล้วท่านกำลัง นั่งทับขี้ตัวเองหรือ
เปล่า หรือกำลังจะเตะฝุ่นเอาไว้ใต้พรมเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วขี้ที่เต็มกางเกงนี่ท่านกะว่าจะไม่ได้ถอดแล้วล้างก้นแล้วเปลี่ยนกางเกงใหม่เหรอท่านจะนั่งทับไว้อยู่อย่างนั้นเหรอ

นะครับแล้วก็จะให้ปปงนะครับส่งเรื่องให้ปปงยึดทรัพย์ให้หมด

สุดท้ายต้องจบด้วยการเป็นยาจก
ไม่เหลือแม้กระทั่งสตางค์แดงเดียวให้ได้
ผมจะทำให้คนที่ไม่ดีที่รีดไถประชาชน
จบชีวิตลงด้วยการเป็นยาจก
สิ้นเนื้อประดาตัวให้ได้ ฟังคนใน
พื้นที่บ้างดีกว่าครับนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานยอมรับเลยสติ๊กเกอร์แบบนี้มันมีมานานแล้วเมื่อถูกแฉมหรือกวาดล้าง
ก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยครับมันเป็นวิธีการหารายได้ของขบวนการดังกล่าวซึ่งขบวนการนี้มันอาจจะโยงไปถึงอะไรบ้างฮะนักการเมืองระดับใหญ่ในพื้นที่ข้าราชการระดับสูงจนไปถึงนู่นผู้ปฏิบัติงานระดับ
ก่อนหน้านี้สมาคมเองนะฮะกว่าสิบองค์กรได้มีการจับมือกันกับสาพันธ์ขนส่ง

แต่ว่าก็ยังพบว่ายังมีอยู่แบบนี้ทั่วประเทศครับ

เพราะว่ายุคนึงก็จะมีสติกเกอร์อันหนึ่งออกมา

มันก็คือเหมือนกับวงจรการทำมาหากินของกลุ่มอะฮะ

แล้วก็มีทางภาครัฐ

แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับเปลี่ยนแบรนด์นะฮะเปลี่ยนแบรนด์

แล้วทำไมรถบรรทุกถึงต้องยอมจ่าย

มันเป็นผลมาจากรถบรรทุกทำผิดกฎหมาย
คือบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

อะไรแบบนี้ที่กำหนดไว้มันแค่ครึ่งเดียว
บางรายต้องยอมบรรทุกเกินเพื่ออะไรลดต้นทุน
แล้วก็หารายได้เพิ่มในการขนส่งสินค้า

ยืนยันถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้องจริง
ต้องดำเนินการให้เด็ดขาดแบบถอนรากถอนโคน
รับเรื่องสวยมันมีร้องเรียนมานานแล้ว
แต่มันเป็นปลายเหตุมันต้องไปดูต้นเหตุคืออะไร
รถบรรทุกทำผิดกฎหมายมันต้องไปแก้ไขที่กฎหมายก่อน
แล้วก็ไปดำเนินคดีกับโชเฟอร์นะฮะ
สุดท้ายแล้วมันจะได้ไม่ทำผิดซ้ำซาก
แล้วก็ไม่นำไปสู่ปัญหาเรื่องของการเก็บสวย

มีการเรียกประชุมตำรวจทั้งระดับหัวหน้านะฮะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับ

ทีมข่าวก็ลองไปที่ด่านทางหลวงวังมะนาว
ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นเส้นทางรถบรรทุกขนส่งเยอะเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการดูปรากฏว่า เบื้องต้นเนี่ยไม่พบรถบรรทุกที่ติดสติ๊กเกอร์นะ
หน้ารถตัวรถไม่มีนะคะแต่ว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปคุยกับโชเฟอร์ท่านหนึ่งนะคะ
เป็นคนขับรถบรรทุกอายุ หกสิบหก ปีมาจากสมุทรสาคร ขับรถมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ก็ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าไม่เคยเห็นสติ๊กเกอร์หลายรูปอย่างที่เป็นข่าว
เพื่อนโชเฟอร์ด้วยกันก็ไม่มีใครติดแต่ว่าถ้าเกิดมันมีแบบนี้จริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องค่ะ

เจ้านายเท่าแก่เขานู่นอะผมก็ไม่รู้ ก็ยังไม่เคยยังไม่พี่ไม่เคยมีติดอะไรเลย ไม่มีไม่มีครับ
ค่ะนายสมพงษ์เทียนชัยเกิดศิลป์นะคะหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งราชบุรีนะคะก็ยอมรับว่าการตั้งด่านตรวจ
ที่ผ่านมาเคยพบรถติดสติ๊กเกอร์จริงค่ะแต่ไม่ทราบความหมาย
เพราะว่าถึงติดสติ๊กเกอร์เนี่ยทางขนส่งก็ดำเนินการอยู่ดี
ถ้าหากว่าบรรทุกเกินนะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะ
ท่านก็ดูแลส่วนนี้ด้วยวันนี้เอามาให้สัมภาษณ์นักข่าว
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะช่วงท้ายคำถามเนี่ย
ก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับสวยสติ๊กเกอร์เอาไว้ด้วยค่ะ
เคยเจอรถบรรทุกที่มีการติดสติ๊กเกอร์บ้างไหมครับ มันก็คง
เจอเคยเจอนะแต่เราอย่างที่บอกอะไม่ได้สนใจนะ
มีไม่มีเราก็จับหมดอยู่แล้วครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น

ก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายครับ
ใช่ไหมพอละโอเค thank you ไปตอบพร้อมตอบครับ ถ้า เป็นเรื่องสวยครับ ถ้าก็สั่งสั่งการไปแล้วล่ะเดี๋ยวเขากำลังตรวจ อ่านี่แหละค่ะ นายกก็ตอบสั้น ๆ แล้วย้ำ
สั่งการไปแล้วกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบแล้วก็เดินขึ้นอาคารไป
ก็ย้ำนะต้องไปดูตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรถ้าเกิดว่ากฎหมายมันไปขัดกับการบรรทุกก็ไปแก้กฎหมายซะนะครับ ค่ะ